นี้จะพาคุณผู้ชมเข้าวัดทำบุญ

ใครที่ยังนึกไม่ออกว่าจะพาคุณแม่ไปทำบุญที่ไหนนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญพาไปทำบุญที่วัดนี้จะได้อิ่มท้องไปด้วย

นอกเหนือจากโอ้โหอิ่มบุญแล้วอิ่มท้องอีกต่างหาก
ไปกันเลยนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันหน่อยจากรายงานชิ้นนี้ครับ
วัดที่เราอยากจะแนะนำกันในวันนี้ก็คือ
วัดแดงธรรมชาติ ตำบลไซม้า อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรีค่ะ
วัดนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
หาได้ไม่ยากเพราะที่นี่เขามีพระปางนาคปรกเจ็ดเซียน
มาถึงกันแล้วก็ต้องมาไหว้ขอพรกันสักหน่อย
ถ้าพร้อมแล้วจูงมือคุณแม่ไปไหว้พระพร้อมๆกับพวกเราเลยค่ะ
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดแดงธรรมชาติมีหลากหลายองค์
แต่ที่ต้องพูดถึงเลยก็คือ
หลวงพ่อโตที่ถูกสร้างขึ้นด้วยปูนปั้น
ถือว่าเป็นพระประธานในอุโบสถขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนทบุรี
ชาวบ้านเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก
จุดต่อมาที่ใครหลายคนนิยมมากราบไหว้ก็คือ

ด้วยลักษณะของพระพักษ์ที่ดุดันเหมือนเสือ
ชาวบ้านจึงเรียกว่าหลวงพ่อเสือ
ถ้าใครมาบนบานสารเก่าแล้วประสบความสำเร็จ
จะต้องมาแก้บนด้วยการถวายรูปปั้นเสือแบบนี้ล่ะค่ะ

ถ้าใครอยากให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ก็ต้องมาขอพรกับหลวงพ่อทันใจ
มาที่นี่รับรองเห็นผลแบบทันใจแน่นอนค่ะ
อยากจะเชิญชวนท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย
เนื่องในเทศกาล วันแม่
ที่วัดแดงธรรมชาติจะมีการประพฤติปฏิบัติธรรม
โดยการบวชเนกขัมมะ นุ่งขาวห่มขาว
สมาทานศีลแปดสวดมนต์เจริญภาวนา
เพื่ออุทิศเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จแม่ของเรา
ขอเชิญชวนมาประพฤติและก็ปฏิบัติธรรม
ที่วัดแดงธรรมชาติตำบลไทรม้าม
เมืองจังหวัดนนทบุรี โดยทั่วหน้ากันขอเจริญพร
หลังจากที่พาคุณแม่ไปไหว้พระขอพรจนอิ่มบุญกันแล้ว
ก็ได้เวลาพาคุณแม่ไปอิ่มท้องกันบ้าง
ก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดสูตรเก่าคลองบางกอกน้อย
ที่ร้านเก่งเฮงเจริญก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึง
สไตล์การตกแต่งร้านที่ไม่เหมือนใคร
แต่ก่อนที่จะมาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ขึ้นชื่อนั้น
ที่นี่เคยเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์เก่ามาก่อนค่ะ
ทำให้บรรยากาศร้านเป็นสไตล์วินเทจน่านั่งแบบสุดๆค่ะ
ส่วนเมนูเด็ดขึ้นชื่อของร้านนี้ก็คือ
ด้วยรสชาติที่เปรี้ยวนำหวานตามเผ็ดนิดหน่อย
พร้อมอัดแน่นด้วยเครื่องแบบเน้น
หมูสับหมูชิ้นและเครื่องในต่าง
ก็ใส่ให้มาอย่างจุใจในราคาสบายกระเป๋าค่ะ
นอกจากก๋วยเตี๋ยวที่เป็นพระเอกของร้านแล้ว
ที่นี่ก็ยังมีเมนูยอดฮิตอื่นอีกมากมาย
ทั้งของทอดอย่างลูกชิ้นกุ้งและเต้าหู้ทอด
ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ต้องยกนิ้วให้แบบนี้ล่ะค่ะ
ด้วยความที่กรอบนอกนุ่มในที่ไม่เหมือนใคร
รับรองจานเดียวไม่พออย่างแน่นอน
และหากใครอยากทานข้าวที่ร้าน
ก็มีเมนูข้าวแนะนำหลากหลายเมนู

ตบท้ายด้วยของหวานแบบโบราณโบราณ

รับรองฟินทั้งคุณแม่และคุณลูกอย่างแน่นอนค่ะ

ก็อยากจะเชิญชวนนะครับลูกๆนะครับ
นอกจากพาคุณพ่อคุณแม่ไปทำบุญแล้ว

ก็ฝากมาอุดหนุนมาเที่ยวชม
ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึงเก่งเฮงเจริญนะครับ
ในบรรยากาศที่เป็นไม้นะครับ
บรรยากาศที่วินเทจอาหารถูก

อิ่มท้องสบายมาก
แล้วก็มีน้องๆที่น่ารัก

สำหรับใครที่อยากจะพาคุณแม่มา

จูงมือกันมาได้เลยที่ร้านเก่งเฮงเจริญ

ตั้งอยู่เชิงสะพานพระนั่งเก้าฝั่ง
นนทบุรีถนนรัตนาธิเบส
ตำบลไซม้า จังหวัดนนทบุรี

และหยุดทุกๆวันจันทร์ค่ะ

ของดีเมืองนนใช่พาคุณแม่ไปได้

ใครอยากกินอะไรอร่อยได้อิ่มบุญด้วย